ทีนี้คุณสุภาพรคุณสุภาพรต้องการคำตอบเรื่องไหนบ้าง

ก็คือสารสารหนูตัวเนี้ยค่ะ
มันเข้าไปอยู่ในกระเพาะได้ไงใช่

ญาติไม่ได้ติดใจแล้วคือติดใจตรงสารหนูเนี่ยค่ะ
ว่าเข้าไปอยู่ในกระเพาะได้ไงใช่
ในข่าวทำไมถึงมีการพูดบอกว่าเหมือนคล้ายกับผู้ตายเคยสั่งเสียกับทางคุณสุภาพร
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ที่ว่าไปเยี่ยมเดือนมิถุนาค่ะ
ก็คือ ถ้าเป็นอะไรอะถ้าสมมุติว่าเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้พูดกันตอนไปเยี่ยมใช่ไหมหรือว่าอยู่ในจดหมายคะ

ก็ถามอะค่ะเขาก็บอกเหมือนเดิมค่ะว่าไม่ต้องถามอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์ค่ะจริงเวลาหมดแล้วแต่ขออีกหน่อยหนึ่ง
ตกลงสารตัวนี้ถ้าอยู่ในร่างกายถือว่าผิดปกติถูกไหมคะ
ปกติครับเพียงแต่ว่าในประเด็นก็คืออยากจะให้
ตอนนี้เหมือนที่อยากจะได้ความจริงเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนะครับว่า
ตกลงเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะครับ
จากการปนเปื้อนหรือไม่หรือเกิดจากการที่เขากินเข้าไปเอง
เราจะมีใครที่เอามาใส่ให้เขากิน
พวกนี้ต้องรอเรื่องของการพิสูจน์นะครับ
แล้วก็เรื่องของปริมาณว่าจะมากเพียงพอนะครับ

พวกนี้ผมคิดว่ามันรอการพิสูจน์อยู่นะครับ
ก็ต้องหวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมต่อเนื่อง

ต้องมากแค่ไหนถึงจะทำให้คนเสียชีวิตได้คะ
คือโดยปกติถ้าถ้าตามข้อมูลนะครับ
อาจจะต้องกินถึงระดับร้อยถึงร้อยหรือสองร้อยมิลลิกรัม

แต่แต่แล้วแต่นะครับแต่การรายงานเพราะมันยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนทั้งหมด
แต่ต้องกินในปริมาณมากระดับหนึ่งเลยครับ
ทีนี้ขอขอสุดท้ายจริงคือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย
คือ เรามั่นใจแน่ว่าไม่มี
คือณตอนนี้เราไม่ได้ข่าวแน่ว่ามีใครที่อยู่ในเรือนจำนั้นอีก
ที่ออกมาโรงพยาบาลจากสาเหตุเดียวกันกับผู้ตายใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่มีใครออกมาล้างท้องไม่มีใครออกมาเพราะปวดท้อง
อาเจียนไม่มีใช่ไหม อะ ไม่มีค่ะ
ก็ตัดอุบัติเหตุออกน่าจะได้
เพราะว่าถ้าอุบัติเหตุปนเปื้อนเนี่ยมันก็น่าจะมีหลายท่านที่ที่น่าจะมีลักษณะเดียวกัน